ผมจะพาไปหาข้อมูลหาข้อมูลนี้นะครับ

เพราะว่าท่านจะได้เดินทางสะดวกเกิดขึ้นแน่นอน
เพราะว่าที่นี่นะครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
ได้ค้นพบและก็คิดค้นรถยนต์เพื่อคนพิการ
ขับเคลื่อนผลงานวิจัยสู่ผลิตภัณฑ์ต้นแบบที่มีศักยภาพเชิงพาณิชย์นะฮะ
รถคันที่เห็นอยู่ตรงหน้าเป็นรถที่ทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ
เขา คุดคิดค้นขึ้นนะครับนี่ครับ
ดูสวยงามดูอย่างนี้แหละครับ
เป็นคนไทย ทำนะฮะเป็นบรรยากาศขณะนางกันติชาเรืองแดง ครับ
ตัวแทนคนพิการครึ่งซีกได้ทดลองขับขี่รถไฟฟ้าต้นแบบ
ซึ่งนางกันติชาและกล่าวว่ารถคันนี้มีความสะดวกสบายต่อผู้พิการเครื่องซีกไปอย่างมาก
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำรถต้นแบบนี้ไปต่อยอดผลิตช่วยเหลือคนพิการต่อไป

พอรถมันออกมาทำให้ชีวิตเรา ดีขึ้นอะไรยังไงบ้าง
ดีขึ้นค่ะอยากไปไหนก็ไป
แดดจะร้อนเราก็ไม่ต้องห่วงนะคะ
อยากอยากให้มีส่วนช่วยให้แบบมีผู้พิการมีใช้จริงนะคะ
ภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟูคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
สมาคมการค้าผู้ประกอบการผลิตเครื่องจักรชิ้นส่วนโลหะ
และอุตสาหกรรมสนับสนุนไทยนะครับ กับบริษัทผลิตรถไฟฟ้าในประเทศจีน
ซึ่งขณะนี้คณะผู้ผลิตกำลังหารือกับกรมการขนส่งทางบก

และจะมีการพัฒนาต้นแบบต่อไปเพื่อขายเชิงพาณิชย์ในอนาคตอันใกล้นี้
ศาสตราจารย์นายแพทย์บรรณกิจโรจนพิวัฒน์
คณะบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ก็บอกว่า
จึงมีการระดมสมองและร่วมกันออกแบบแผนงาน
โดยมุ่งเน้นในเรื่องของนวัตกรรมทางการแพทย์
ที่สามารถจะตอบโจทย์ให้ผู้ป่วยหรือญาตินำไปใช้งานได้ในชีวิตจริงครับ
โดยมีการจัดตั้งกลุ่มนวัตกรรมเชิงสุขภาพขึ้นมา
ซึ่งกลุ่มนี้ประกอบไปด้วยแพทย์พยาบาล
และผู้ที่มีความสนใจทางด้านนวัตกรรม
มารวมกลุ่มกันจนได้รถต้นแบบคันนี้ออกมาครับ

คุณผู้ชมก็ถือว่าทำให้ผู้พิการเนี่ยนะคะ
สามารถเดินทางได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นด้วย
แล้วก็เห็นแนวคิดแบบนี้สุดยอดเลยนะคะ